ไปดูฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียนที่เวียดนามนัดที่สองนะครับ
ก็ไม่มีคาทาวุฒหารคำพาประตูเพียงคนเดียวติดโทษแบนนะครับ
จากเกมที่แล้วที่เอาชนะกัมพูชา สิบสองศูนย์
ก็ใช้คณิตสอนผู้พันธ์ลงเฝ้าสาวประตูมีแค่สองคนนะครับ
เมื่อวานถ้าเจ็บอีกคนยุ่งเหมือนกันครับ

สุดท้ายเอาชนะไปได้ สิบสอง ประตูต่อหนึ่งครับ
โดยมุมัติอุสมันบูซายิงคนเดียวสามประตูนะครับ
ทีมไทยก็เก็บหกคะแนนเต็มชนะรวดนะครับ

เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีครับ